ตลอดตลาด

เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

วันนี้กะหล่ำปลีเขียวแปดบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพราค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม

ราคามะนาวแพงนะคะ